มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเช่นเดียวกันที่ขอนแก่นค่ะที่บ้านหลังหนึ่ง
ก็คือมีเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ทะเลาะกับแฟนเสร็จแล้วมีปากเสียงกันเอามีดปักอกอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เอาผ้าขนเอาผ้าห่มกับที่นอนเนี่ยห่อศพไว้แล้วก็อยู่กับกับศพนี่แหละค่ะนะคะสองคืนจนกระทั่งศพเนี่ยเริ่มมีกลิ่น
คราวนี้ก็เลยย้ายศพตัดสินใจย้ายศพไปไว้อีกชั้นหนึ่งค่ะแล้วก็มีคนไปเจอ
นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ตำรวจเนี่ยต้องมาที่บ้านหลังนี้เพื่อตรวจสอบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนที่ถูกฆ่าเป็นศพแล้วก็เอาที่นอนเอาผ้าห่มห่อเอาไว้นะคะ
ตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยกสิกรทุ่งสร้างที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ที่ชั้นสี่นะคะก็เป็นเป็นห้องแบบเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะคะ
ศพเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะถูกห่อด้วยที่นอนผ้าขนหนูแล้วก็มีผ้าใบคลุม ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งชั้นเลย
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดที่อกซ้ายและแขนขวาคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตคือในเชิดพันธ์บุญมีเป็นชาวนครศรีธรรมราช
แล้วก็รู้จักกับนายชายากรหวันเสนาซึ่งเป็นอีกคนนึงที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ตำรวจก็เลยไปเคาะประตูที่อยู่ห้องที่อยู่ชั้นสองค่ะ
เขาเจอศพชั้นสี่ ไปเคาะประตูห้องชั้นสองครับ
ก็นายชายากรก็เปิดประตูห้องออกมาแต่แต่ตำรวจเห็นแล้วว่ามีท่าทางพิรุธพยายามจะหนี
เจอตำรวจแล้วจะหนี ก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ ครับ
ไปดูจังหวะที่ตำรวจเข้าไปในห้องหน่อยค่ะ
อ่าตำรวจก็ตรวจสอบร่างกายของนายชยากรนะคะ
ซึ่งพบว่ามีแผลที่หน้าท้อง
นายชายากรสารภาพว่าลงมือฆ่านายเชิดพันธ์จริง
แล้วก็มีเหมือนกับมีเหตุหึงหวงก็เลยมีปากเสียงกัน
ผู้ตายเนี่ยชี้หน้าเขาเขาโมโหก็เลยเอามีดปลายแหลมแทงไปสามครั้ง
แล้วก็แทงที่แขนขวาที่หน้าอกซ้ายด้วย
จนสุดท้ายเนี่ยมีดเนี่ยปักค้างที่อกซ้าย

ก็เลยเอาผ้าขนหนูเอาที่นอนห่อศพนายบุญมี
แล้วก็อยู่กับศพเนี่ยค่ะสองวันสองคืน
วันที่สามศพเริ่มส่งกลิ่นเหม็นก็เลยย้ายค่ะ
ย้ายขึ้นไปไว้ชั้นสี่เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนั้นไม่มีห้องนอน
คนที่บ้านก็ไม่มีใครขึ้นไปชั้นสี่ก็เอาไปไว้ชั้นสี่
จนกระทั่งพี่ชายพี่สาวได้กลิ่นเหม็นขึ้นไปดู
ก็เจอศพก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนี่แหละค่ะ
นายรัฐนนท์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
เชิดพันธ์เนี่ยรักแล้วก็ตามจีบนะคะ
นายชายากรมาตลอดเลยแล้วมาหาเสมอเป็นคนดีแต่แต่ปากร้าย
แล้วทั้งสองคนนี้ก็อารมณ์ร้อนทั้งคู่มีปากเสียงกันประจำ
แต่ไม่คิดว่าจะมีจุดจบแบบนี้ค่ะ
แล้วอยู่ด้วยกันเลยไหม ก็ ตอนอยู่ด้วยกันนี่ผมไม่ค่อยได้อยู่ครับแต่ผมจะ เวลาเขาทะเลาะกันเขาจะมาทะเลาะกันให้ผมฟังครอบครัวเขารับรู้ รับรู้ครับแต่บุญมีนี่เป็นคนดีอยู่

ที่พี่ว่าพยายามจีบนะพยายามจีบมานานยัง
นานมากครับ นานมากคือชอบผู้ชายคนนี้มาก
ใช่ใช่แล้วผู้ชายคือเป็นยังไงผู้ชายรักตอบไหม
อันนี้ไม่ทราบครับ แต่เขาก็เป็นคนดีนะครับ
แค่อารมณ์ ร้อนเฉย
สำหรับนายชายากรเองถ้าไปดูประวัติเนี่ยนะคะ
ก็มีคดีถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดหลายครั้งเลยนะคะ
ตำรวจตอนนี้คุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ